มาดูเหตุสลดนะคะ ลูกชายที่มีอาการป่วยทางจิต จับพ่อมัดมือมัดเท้าค่ะ แล้วก็ใช้จอบทุบตีจนเสียชีวิตนะคะ จากนั้นยังห่อด้วยผ้าห่มแล้วก็นำศพไปผูกไว้กับสะพานบริเวณใต้น้ำที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านออกหาปลามาพบเป็นศพก็เลยแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบค่ะ
ตำรวจภูธรทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน อังกันโพหมู่สี่ตำบลโคกยาง ว่าขณะที่ชาวบ้านได้ออกหว่านแหแล้วก็วางตาข่ายจับปลาที่สะพานห้วยเสนง ปรากฏว่าไปพบศพ ไม่ทราบว่าเป็นชายหรือหญิง ถูกห่อด้วยผ้าห่มมัดติดกับเสาสะพานอยู่ใต้น้ำจึงให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็ประสานกับอาสากู้ชีพตำบลโคกยางและศูนย์นเรนทรโรงพยาบาลอำเภอปราสาทลงไปแก้เชือกนำศพขึ้นมาจากใต้น้ำนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายคือนายสมูเมินดีอายุ ห้าสิบเก้า ปี ชาวบ้านอังกันโพ พบว่าบริเวณใบหน้านั้นถูกของแข็งตี มือกับเท้าถูกมัดด้วยเชือกไนล่อน คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สอง วัน จากการสอบถามญาติผู้ตายทราบว่านายสมูหายออกจากบ้านไป สาม วันแล้ว และสงสัยว่าลูกชายแท้ๆอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งมีอาการป่วยทางจิต ยังไม่เคยเข้ารับการรักษาอาการกำเริบ น่าจะเป็นคนลงมือฆ่าผู้เป็นพ่อ เพราะพบด้ามจอบที่บ้านมีคราบ
ติดอยู่จำนวนมาก ญาติญาติได้ตามหาผู้ตายไปตามจุดต่างๆในป่าละเมาะใกล้หมู่บ้านก็หาไม่พบ และตรวจสอบภาพวงจรปิดของชาวบ้านในหมู่บ้าน พบว่าช่วงกลางดึกสองวันที่ผ่านมา เห็นลูกชายผู้ตายนำผู้เป็นพ่อนั่งหน้ารถจักรยานยนต์ สภาพไม่รู้สึกตัวออกไปจากหมู่บ้าน จนกระทั่งช่วงเช้าวันนี้เพื่อนบ้านไปหว่านแหและลงตะข่าย
และได้มาพบศพมัดไว้กับเสาสะพานอยู่ใต้น้ำค่ะ ส่วนตัวลูกชายหลังจากก่อเหตุก็กลับไปอยู่บ้านตามปกติ ล่าสุดตำรวจได้นำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์แล้ว